บันเทิงสูญเสีย นักร้องฝีมือคุณภาพไปอีกหนึ่งคนนะคะ
เสียชีวิตกระทันหันค่ะเมื่อวานนี้เพื่อนในวงการบันเทิงนะคะ
ในการเฟ้นหานักร้องเสียงคุณภาพครั้งที่ยี่สิบสี่ค่ะ
ได้เสียชีวิตลงจากอุบัติเหตุทางรถยนต์น้องมีอาการเลือดข้างในสมองนะคะ
ก็ได้มีการโพสต์ข้อความลงในไอจีไว้อาลัย
และก็ใจหายที่เพื่อนจากไปในวัยขนาดนี้นะคะ
แล้วก็ในขณะที่ไอจีของน้องกันเองรูปล่าสุดนะคะ

เคยไปสัมภาษณ์เขาในรายการนะคะรายการไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์น้องเนี่ย
เป็นคนที่ค่อนข้างสนุกสนานร่าเริงแล้วก็เฮฮา

แล้วก็ตอนแรกคิดว่าจะได้ติดตามผลงานน้องมากขึ้นมากขึ้นนะครับ

ก็เสียใจกับครอบครัวด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ